มีผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีกำไรคุมประพฤติอิเล็กทรอนิกส์

ว่าพบว่าไม่สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สามารถถอดออกได้โดยไม่ต้องตัดสาย
และไม่มีสัญญาณเตือนไปยังผู้ควบคุม

ถอดออกจากข้อมือได้ ก็เป็นส่วนหนึ่งอ้าวหลุด
ในประเด็นที่สองมันขาดได้มันไม่เหนียวมันขาดได้
กระทรวงยุติธรรมเปิดเผยผลการสอบสวนกำไรคุมประพฤติอิเล็กทรอนิกส์
หรือกำไร อี เอ็ม ของกรมคุมประพฤติ
พบขาดประสิทธิภาพสามารถถอดออกได้
ไร้สัญญาณเตือนและผู้ใช้มีอาการแพ้ที่บริเวณข้อมือ
ทั้งหมดล้วนอาจทำให้บริษัทคู่สัญญา
กระทำไม่เป็นไปตามที่กำหนดไว้ในขอบเขตของงาน
นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่า
คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ใช้เวลาในการสอบสวนกว่าสองสัปดาห์
จึงเตรียมพิจารณาดำเนินการกับบริษัทดังกล่าว
กับกรรมการ กรรมการตรวจรับเนี่ยเขาได้ดำเนินการก็เชื่อว่า
ในขั้นตอนต่อไปเนี่ย ก็คงจะต้องทำให้เกิดความชัดเจน
อย่างนี้แสดงว่าจะต้องมีการเปิดเรียกประมูลการเปิดให้บริษัท
ไม่ทราบไม่ทราบเราเราเราไม่ทราบว่าจะไปยกเลิกได้หรือไม่อย่างไรตอนนี้ครับ
ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นยังไม่มีอ่า
คำสั่งให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งแต่เป็นข้อเท็จจริงที่เอามาเล่าสู่ฟัง
ระหว่างบริษัทผู้ผลิตและกรมคุมประพฤติ
เป็นระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด เดือนตั้งแต่มกราคม สองพัน
ถึงกันยายนปีหน้าแบ่งจ่ายเป็นแปดงวดจนครบสัญญา
ระบุคุณลักษณะเฉพาะของกำไรคุมประพฤติไว้สิบหกข้อ
หนึ่งในนั้นคือสามารถเลือกใช้สวมใส่ข้อมือหรือข้อเท้าก็ได้
สวมใส่สะดวกและไม่สามารถถอดออกได้
จะต้องใช้การตัดสายรัดหรืออุปกรณ์ในการถอดเท่านั้น
มีระบบแจ้งเตือนหากอุปกรณ์ติดตามถูกทำลายหรือเสียหาย
หรือกระทำอันเป็นการรบกวนการทำงานปกติ
กลับไปเมื่อวันที่ห้าสิงหาคม
บริษัทเอกชนรายหนึ่งเข้าร้องเรียน
ที่เช่าใช้ปัจจุบันว่าไม่ได้มาตรฐาน

และไม่เหมาะกับการใช้งานคุมประพฤติ
แต่หมอใช้กับผู้สูงอายุเด็กและผู้ป่วยอัลไซเมอร์มากกว่า
นำมาซึ่งการพิสูจน์ต่อหน้ารัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงยุติธรรมเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
ครั้งนั้นพบว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชิ้นนี้
สามารถถอดออกโดยง่ายไม่ต้องตัดสาย
และไร้สัญญาณเตือนไปยังกรมคุมประพฤติ
ขณะที่นายประสานมหาลีสกุลอธิบดีกรมคุมประพฤติบอกว่า
ขณะนี้ยังไม่ได้รับรายงานการตรวจสอบข้อเท็จจริง
พร้อมยืนยันว่าตั้งแต่เริ่มต้นสัญญาเช่าใช้
ในเดือนมกราคมจนถึงปัจจุบัน
ยังไม่มีการจ่ายเงินค่าเช่าใช้ให้กับบริษัทคู่สัญญา
ได้ทำหนังสือแจ้งไปยังบริษัทผู้ผลิต
ให้ดำเนินการแก้ไขภายในสิบห้าวัน
ผู้เช่าสามารถบอกเลิกสัญญาได้
ซึ่งจะครบกำหนดในเดือนสิงหาคมนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน